เงินดิจิทัลหมื่นหนึ่ง

เห็นว่าเห็นว่าจะไม่ใช่ไตรมาสหนึ่งแล้วนะ คือ

ตอนที่ข่าวออกมาบอกว่าจะเลื่อนจากกุมภาไปเป็นหนึ่งพฤษภา

คือถ้าเกิดว่ามันจะเลื่อนไปอีกเป็นหนึ่งกันยา

ไตรมาสสาม นานมากเลยนะคะ

ตอนแรกก็กำหนดเอาไว้ว่ากุมภาหกเจ็ด
ให้รองรับกับช่วงอะไรนะสงกราน
ถูกป่ะได้ตังค์มาแล้วช่วงท่องเที่ยวสงกรานหกเจ็ด
แต่ว่าจนตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเวลาการจ่ายที่ชัดเจนเลย
แล้วเขาก็ทวงถามทวงถามไม่เว้นแต่ละวันผ่านทางโซเชียลนั่นแหละค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
นายพิชัยก็มีการเผยบนเวทีเสวนาของวุฒิสภานะคะ
เรื่องนานาทัศนะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท
ว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ส่วนที่มาของเงินใช้จากงบประมาณประจำปี
แล้วก็คาดว่าโครงการนี้อาจจะเริ่มใช้ได้ในช่วงกันยาหกเจ็ดค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม

ก็ไม่พร้อมทั้งเรื่องงบประมาณแล้วก็ไม่พร้อมทั้งเรื่องระบบ
พอมีการเผยว่าจะจ่ายได้กัญญาเท่านั้นแหละ
นักข่าวถามนายกอีกค่ะ
นายกก็ยืนยันบอกว่าเนี่ยเตรียมเรียกประชุมกับคณะกรรมการเงินดิจิทัลแล้วนะ อยากให้อดใจรออีกนิดนึงได้ไหมอะตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะ อืม ผมขอความกรุณาว่าให้อดใจรอ จริงๆแล้วเนี่ยมีการให้ข้อมูลแบบกระจัดกระจายกันหลายกันหลายคนเนี่ย ผมขอความกรุณา
ว่าให้อดใจรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของจำนวนเรื่องของคนรวยได้ไม่ได้คนรวยนะเข้าไหน
ถึงเป็นคนรวยระยะทางระยะเวลานะครับงบประมาณตรงไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมีการ
ชี้แจงคนเดียวเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัย
แบบไหนถึงรวยอะ คนรวยคือ รวย ยัง ไงอะ แค่ไหนอะอันนี้คือนาย จริงๆแล้วเนี่ยมีการให้ข้อมูล ตั้งแต่ อากาศกันหลาย กันหลายคน
บอกว่าอดใจรออีกนิดนึงนะก็เดี๋ยวจะชี้แจงเลยทีเดียว
จะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัยสิ่งที่นายกบอก
ช่วยว่าการกระทรวงการคลังอย่างนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยบอกว่าก็ยังต้องรอนายกรัฐมนตรี เพราะว่าท่านน่ะเป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเดี๋ยวต้องมาหารือกันก่อน
ส่วนข่าวที่บอกว่าอะไรนะตอนแรกเตรียมใช้แอปแอปเป๋าตังค์
ที่ทำให้ที่ทำให้งานสำเร็จ

ปัญหาทุกปัญหามีทางออก
แต่ไม่รู้ว่าจะใช่เรื่องนี้หรือเปล่า
แต่ไม่รู้ว่าทางออกมันจะนำมาซึ่งปัญหาใหม่หรือเปล่า

มันอาจจะส่งผลกระทบต่ออนาคตการเป็นนายก